นี้นะครับจะมีการรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับที่อาคารไอราวัตที่ผมบอกกัน
อยากรู้ไหมว่าบรรยากาศมันจะเหมือนมันจะต่างมันจะคึกคักขนาดไหน
ติดตามนะครับการรายงานสดจากคุณพีรวัตรและคุณอรัชพรครับ

คุณผู้ชมครับและทั้งสามท่านครับตอนนี้คุณมิ้นรัชพรและผมคิงพีรวัตรนะครับยืนอยู่ที่
สามสิบเจ็ดนาทีนะครับบรรยากาศในช่วงรุ่งเช้าก่อนฟ้าสางเนี่ย
ค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวครับใช่ค่ะวันนี้ไฮไลท์สำคัญของการเลือกตั้ง
ก็คือว่าจะเป็นการเปิดรับสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
ไฮไลท์ในวันนี้ครับบรรดากองทัพนักข่าวสื่อมวลชนนั้นมารอทำข่าวกัน
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักตีสี่ตีห้าแล้วนะครับและคึกคักเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยจนกว่า
แต่ละพักการเมืองจะเดินทางมาถึงนะครับสิ่งสำคัญในวันนี้ครับ
ที่เราทุกคนนั้นจะได้รู้ก็คือว่าแต่ละพักเนี่ยเมื่อมาถึงแล้ว
เขาจะจับสลากได้หมายเลขพักหมายเลขอะไรซึ่งหมายเลขนี้
จะใช้ในการหาเสียงเหมือนกันทั้งประเทศซึ่งจะแตกต่างจากตัวเลขของเมื่อวานนี้นะครับ
เมื่อวานเป็นการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตนอกจากนี้วันนี้จะได้รู้ด้วยว่า
แต่ละพักนั้นบัญชีรายชื่อจะมีรายชื่อใครบ้าง
ลำดับก่อนหลังเป็นใครบ้างที่สำคัญครับ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือไม่ทั้งหมดวันนี้ให้รอติดตามนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราจะรายงานสดเข้าไปในทุกช่วงข่าวทางหน้าจอช่อง สามสิบสอง ครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนนี้เนี่ยเราพาไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าว่า
ผู้สมัครแต่ละพักเมื่อเดินทางมาถึงแล้วเขาต้องเจอกับอะไรกันบ้างนะคะพาไปดูขั้นตอนเลยนี่
พาไปด้านนี้เลยนะคะ อ่า จะเห็นเลยว่า สมาชิกพักมาถึง
นี่มีสุนัขตำรวจเคนายมาด้วยเหมือนกัน
จุดแรกสมมุติว่าถ้าเราสองคนเป็น เราขึ้นไปที่อาคารก่อน จะมีจุดตรวจ
ซึ่งอันนี้เป็นมาตรความปลอดภัยตามปกติอยู่แล้วนะคะทุกคนต้องผ่านจุดตรวจนี้เลย
เดินเข้ามาที่หน้าประตูนี้ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนอยู่

ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กรกตแล้วก็ชุดกำลังเจ้า
สุนัขเคนายก็มาตั้งแต่ ต้องต้องมาเตรียมความพร้อมแล้วก็ตรวจสอบเรื่องความเรียบร้อยความปลอดภัยก่อน
เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญจริงนะคะ
หลายคนที่จะต้องมาลุ้นชะตาเรื่องของการจับหมายเลขนี่แหละ ทีนี้พอเราเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ
ระยะทางเดินไม่ไกลเลยเดินมาถึงปุ๊บเดี๋ยวพอพ้นช่วงทางเดินตรงนี้เนี่ย
ซ้ายมือจะมีเป็นโต๊ะรับสมัครเป็นจุดรับบัตรผ่านเข้าสถานที่ พักการเมืองตรงนี้มานี่เลยนะคะ
เขียนกำหนดเอาไว้ชัดเจนมากนะคะว่าอนุญาตให้เข้าสถานที่รับสมัครได้เนี่ย
ไม่เกินพักละห้าคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเลือกแล้วล่ะ
ทีนี้หลังจากที่มาตรงจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเมื่อคัดเลือกได้แล้วว่าใครจะเป็นห้าคนที่จะได้ถูกส่งเข้าไปข้างใน
อันนี้ไม่รู้ต้องมีมูเตลวนก่อนหรือเปล่า เพราะห้าคนนี้แหละคือคนที่จะเป็นคนที่ล้วงจับถูกไหมคะ
พอเข้าไปด้านในเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะลงไปที่ด้านล่างซึ่งการจับหมายเลขจะเหมือนเมื่อวานนี้เลยค่ะ
คือจับสองครั้งครั้งแรกเป็นการจับคิวก่อนว่าพักไหนจะได้จับเป็นลำดับที่หนึ่งสองสามสี่
หลังจากนั้นพอได้คิวแล้วนะคะจับครั้งที่สองนี่แหละการจับชี้ชะตาแล้ว
เพราะนี่คือการจับหมายเลขว่าพักนั้นจะได้หมายเลขอะไรในการเลือกตั้งครั้งนี้
ซึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะทีนี้พอบอกว่าอ้าวมีการจับคิว
อย่างนี้มาแต่เช้าได้ก่อนหรือเปล่าบางพักบอกอุ้ยเดี๋ยวมาตั้งแต่เที่ยงคืนเลยดีไหม
หรือมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าบอกแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
มาวันนี้หรือมาก่อนแปดโมงครึ่งทุกพักเริ่มพร้อมกันที่แปดโมงครึ่ง
ถูกต้องครับผมดังนั้นจุดสตาร์ทเวลาพร้อมกันนะครับมาก่อนมาหลัง
ถ้ามาก่อนแปดโมงครึ่งถือว่าคุณต้องมาจับสลากลันลำดับตัวเลขก่อนหลัง
ซึ่งตอนนี้ครับบรรยากาศโถงด้านล่างซึ่งจะเป็นจุดสำคัญในการจับสลาก
หมายเลขประจำพักใช้ในการหาเสียงทั้งประเทศจะเป็นอย่างไร
แซคนัทวินนักข่าวของเราพร้อมรายงานสดจากพื้นที่ครับ

จากจุดที่พี่มิ้นพี่คิงอยู่ที่บริเวณด้านบนนะคุณผู้ชมครับ

แล้วก็สุนัขดมกลิ่นตรวจสอบตลอดเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่ตีห้าที่ผ่านมาแล้วครับ
สื่อมวลชนที่ลงมาปักหลักบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็มีกล้องนะครับของแต่ละสถานีโทรทัศน์ที่มาปักหลักกัน
ตรงนี้จะเป็นที่ให้ทำงานของสื่อมวลชนนะครับ

ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดู
บริเวณจุดรับลงทะเบียนนะครับ

จะมีการดูจากข้างในได้ผ่านกล้องวงจรปิด

เป็นจุดที่รับลงเวลาครับ
ตรงนี้เนี่ยโอ้โหสสของแต่ละพรรคแต่ละคนนะคุณผู้ชมครับ

ก็ตีว่าเป็นแปดโมงครึ่งเหมือนกันนะครับ

ข้างในเนี่ยจะมีโต๊ะหลายโต๊ะเลยนะครับ

จุดที่สองจะเป็นตรวจรับเอกสารแล้วก็หลักฐานครับ
มีโต๊ะในการบริการประชาชนตรงนี้

เพื่อที่จะมีความสะดวกรวดเร็วให้กับพรรคการเมือง

อย่างที่บอกครับว่าแต่ละพรรคการเมืองมากันทั้งหมด

ฉะนั้นจำนวนคนในปริมาณห้องก็จะมีการจำกัดคนให้มากที่สุด
โดยเฉพาะสื่อมวลชนเองก็ไม่ใช่ว่าทุกสื่อมวลชน
แต่ละคนจะเข้ามากันได้แบบไม่จำกัดนะครับ
เพราะว่ามีเฉพาะให้ขาตั้งกล้องเท่านั้นนะครับ
ซึ่งหากตรวจเอกสารรับเอกสารเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ

จุดที่สามเนี่ยจะเป็นการชำระเงินค่าสมัครครับ
ค่าสมัครของสสแบบบัญชีรายชื่อ
ไม่ว่าจะส่งกันกี่คนนะคุณผู้ชมครับ

จะเสียค่าสมัคร หนึ่งหมื่น บาทครับ
ถ้าสมมุติว่าส่งสิบคนก็หนึ่งแสนนะครับ
พอเราชำระเงินค่าสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ

จุดที่สี่จะเป็นออกใบรับสมัครนะครับ
ตรงนี้ก็จะมีจุดเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ

เสร็จแล้วนั่งรอครับคุณผู้ชม
นั่งรอเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูที่บริเวณข้างหน้านะครับ
ข้างหน้าจะเป็นเวทีใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งก็จะมีของกกตกทมนะครับมาตรวจตั้งแต่ช่วงตีสี่ตีห้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้ท่านก็มาตรวจดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับ
ท่านครับผมถามหน่อยครับว่าการ เตรียมความพร้อมวันนี้
สสปาร์ตี้ลิสต์กับเมื่อวานนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับภาพรวม
คือกระบวนการในภาพรวมก็ถือว่ามีความพร้อมทั้งสองระบบในการรับสมัครนะครับ
แต่วันนี้กระบวนการก็จะเปรียบเสมือนกับเมื่อวาน
ก็คือเราจะยุบเหลือเพียงเขตเลือกตั้งเดียวเท่านั้นเองนะ
แล้วก็เป็นการ ดำเนินการของตัวแทนของพรรคการเมืองนะครับ
ถ้าเกิด มาพร้อมกันก็ก่อนแปดโมงครึ่งก็ยังถือว่ามาพร้อมกันกฎเกณฑ์เดียวกันครับ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็เข้าสู่กระบวนการจับสลาก นะครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยของเราจับสลากพร้อมกันทั้งสามสิบสามเขตเลือกตั้ง
วันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเหลือเพียงเขตเดียวนะครับ
บัญชีรายชื่อเนี่ยถือว่าเขตประเทศทั้งหมดเป็นเขตเลือกตั้งครับ
โอเคคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าอย่างที่ผมบอก
แล้ว การจับหมายเลขครับคุณผู้ชมคล้ายๆกับการออก สลากเลยนะครับ
ก็คือจะมีวัตถุโปร่งใสอยู่ข้างใน
ซึ่งอยู่บริเวณตรงนู้นนะคุณผู้ชมครับตรงมุมเลยนะฮะ
จะเห็นนะฮะแล้วก็มีลูกกลมๆนะครับ ที่จะบรรจุหมายเลขครับคุณผู้ชม
บรรจุหมายเลข หนึ่ง ถึงศูนย์นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า

แล้วก็ลุ้นกันแบบการออกสลากเลยครับ
ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ว่าแต่ละคนแต่ละพรรคเนี่ยใครจะได้ขึ้นไป จับหมายเลขของแต่ละคนก่อนนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีความรวดเร็วกว่าการจับของสส ของกรุงเทพมหานครของเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคาดว่าสักเก้าโมงครึ่งน่าจะได้รู้แล้วนะครับ
ว่าแต่ละพรรคการเมืองใครจะได้หมายเลขไหน
ใครจะได้หมายเลขที่ชอบเลขมงคล หรือว่าเลขที่สอดคล้องกับชื่อพรรคของตัวเอง
แต่แน่ๆครับคุณผู้ชมครับกดทีวีสามสิบสองไทยรัฐทีวี
เกาะติดนะครับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานสดให้กับคุณผู้ชมตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนนะครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณคุณแซคนัทวินด้วยนะครับรวม ไปถึงพี่คิงพี่มิ้นด้วยนะฮะครับ
โอ้โหได้ เห็นบรรยากาศที่ คล้ายๆกับอะไรนะ ฮะ

การประกาศว่ามีวัตถุโปร่งใสด้วย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจำให้ดีนะ

ใช่ค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย
คือคุณผู้ชมวันนี้เป็นการรับสมัครแบบบัญชีรายชื่อ
ส่วนเมื่อวานนะคะที่เราไปจัดรายการสดกัน
อันนั้นเป็นการรับสมัครแบบแบ่งเขต